ขอบคุณนะครับก็เป็นพื้นที่สุราธานีเราตรวจสอบพื้นที่อื่นกันต่อเลยนะฮะ
เนื่องกันเลยค่ะจากสุราชมาต่อที่นครศรีธรรมราช
ถึงแม้ว่าตอนนี้ในพื้นที่นครศรีธรรมราชระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงแล้ว
แต่ต้องระวังฝนตกลงมาอีกเนี่ย
เขาคาดการณ์ว่าฝนที่ตกลงมาเติมเนี่ยนะคะอาจจะส่งผลกระทบกับสี่อำเภอ ครับ
ที่จะต้องรับปริมาณฝนที่เพิ่มเติมขึ้นในวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปติดตามบรรยากาศสดๆนะคะ
จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เชิญค่ะ
ปริมาณน้ำในหลายพื้นที่เริ่มที่จะลดระดับลงแล้วนะครับ
หลังจากตลอดค่ำคืนที่ผ่านมานั้นยังไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมครับ

ทำให้พื้นที่ในหลายอำเภอต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมขัง
แต่ปริมาณฝนไม่ได้มากเหมือนครั้งก่อนครับ
ทำให้แต่ละพื้นที่สามารถประบายน้ำได้อย่างต่อเนื่อง

โดยเฉพาะที่อำเภอพรมคิรีที่มีพื้นที่รุ่มต่ำอยู่สามตำบล
คือตำบลบ้านเกาะอินคีรีและนาเรียง
จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังนะครับ
ทำให้พื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
คาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยหกชั่วโมง

ส่วนเส้นทางการสัญจรในถนนสายหลัก

แต่รถจักรยานยนต์ยังสามารถใช้เส้นทางได้ครับ

ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังจำนวนมากนะครับ

แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าทั้งสองอำเภอจะมีฝนตกน้อยลง
ซึ่งลมมรสุมจะเคลื่อนตัวมาในพื้นที่สี่อำเภอครับ
คืออำเภอพรมคิรีชวางช้างกลางและทุ่งสงศ์

ปริมาณฝนมากกว่าทุกวันในวันนี้นะครับ
รวมถึงอำเภอปากพนังซึ่งเป็นพื้นที่น้ำขังก่อนหน้านี้
ก็จะได้รับผลกระทบจากปริมาณฝนที่ตกเพิ่มเติมจากเมื่อวานครับ
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยอีกสิบห้าวัน
พื้นที่ทั้งสองอำเภอและขออภัยครับ
พื้นที่ทั้งสามอำเภอจึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนายบรอยนจิตดอน
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบริหารจัดการน้ำครับ
ก็จะเดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามสถานเพื่อติดตามสถานการณ์นะครับ
และแนะนำแนวทางการบริหารจัดการน้ำในเบื้องต้นครับ
เทนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ